นี้เป็นวันที่ ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะฮะสำหรับประสบกรณิกรไทยทุกคน
ใช่ค่ะ นะครับเป็นวันแห่งความปลื้มปิตินะครับ
ที่เราได้ชมพระพิธีอันยิ่งใหญ่สวยงามตระกาลตา
สวมใส่เสื้อสีเหลืองเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีและพระบรมสารวงศ์ทุกพระองค์นะครับ
วันนี้ภาพที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ทุกผู้ชมครับ วันนี้ประสบกรณิกรพร้อมใจกันเปล่งเสียง
ทรงพระเจริญอย่างกึกกล้อง นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพระราชพิธีที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงฉลองพระองค์ครุยทรงพระมาลาเศร้าสูง ทรงพระแสงขรรค์ชัยศรี
ขึ้นประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา
พระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ
พระมหาวชิโรธตมังกูล สิริ วิบูลราช กุมาร ในเสด็จ พระดำเนินเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมี โชติ มหาวชิโร ตมางกู
เลียบพระนครโดยขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก เนื่องในพระพิธี
บรมราชาพิเศษพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ช่วงเบื้องปลายซึ่งจัดขึ้นตามโบราณราชประเพณี
เพื่อการเสด็จขึ้นครองราชโดยสมบูรณ์ในรัชกาลที่สิบ นับเป็นครั้งแรกในรอบ เก้าสิบสี่ ปี
จึงนับเป็นโอกาสดีของคนไทยทั้งชาติที่ได้ชื่นชมพระราชพิธีสำคัญครั้งประวัติศาสตร์
และได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
โดยขบวนพยุหายาตราทางชลมากประกอบด้วยเรือพระราชพิธีห้าสิบสองลำนะครับ
จัดเป็นห้าสายมีความยาวของขบวนเรือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เมตร
กว้างเก้าสิบเมตรใช้กำลังพลฝีภาย สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นาย
ซึ่งแต่งกายในชุดนักรบโบราณปฏิบัติหน้าที่ภายเรือพระที่นั่ง
ในท่าพายนกบินยกใบพายเฉียงขึ้นเหนือศีรษะ
เป็นมุมหกสิบองศากับพื้นน้ำประกอบจังหวะอย่างพร้อมเพลียง
กับกาบเหเรือเฉลิมพระเกียรติ
ขณะเดียวกันประสบกรณิกรยังเปิดเผยถึงความรู้สึกปราบปลื้มปิติ
อย่างยิ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระพิธีประวัติศาสตร์
และมีโอกาสได้ชื่นชมพระบรมีรัชกาลที่สิบอย่างใกล้ชิด พร้อมกับนำกล้องถ่ายรูป
และโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปขบวนเรือพระราชพิธีที่ประดับตกแต่ง
อย่างวิจิตรการตางดงามทรงคุณค่ายิ่งใหญ่
ขนลุกค่ะที่คนพูดอย่างนี้ยังขนลุกสู้ด้วยความที่ว่า เรารักอะเราเรารักแผ่นดินไทยอะเนาะเรารักแผ่นดินไทย
ประทับใจอะค่ะ ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับงานพระราชพิธีแบบนี้
แล้วก็เป็นครั้งแรกของราชการที่สิบแล้วก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้มาชมพิธี
เรียกว่าพิธีหลวงนะคะซึ่งก็ไม่ได้หาดูได้ง่ายนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ ของรัชกาลที่สิบนะคะ
ภูมิใจค่ะดูไปขนลุกไปภูมิใจที่ได้เกิดใต้ร่มพระบารมีของ ทุกราชการค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ปลื้มปิติที่สุดในชีวิตค่ะ
คิดว่าจะไม่ได้มาถึงตรงนี้แล้วอายุก็ขนาดนี้แล้วเนอะ
ก็ได้มีบุญวาสนาได้มาถึงแล้วก็ได้ปลื้มมากค่ะ
ก็ได้แต่แบบขอให้พระองค์ทรงพระเจริญจ้ะ
แล้วก็ให้แค้วคาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งพวงค่ะ
ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินได้ประดับธงชาติธงอักษรพระปรมาภิไธย
วปรและธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
รวมทั้งภาพพระบรมฉายาลักษณ์และข้อความทรงพระเจริญสีเหลืองทองอย่างสวยงามค่ะ
เมื่อขบวนเรือพระราชพิธีเข้าเทียบสะพานฉนวนประจำท่าราชวรดิต
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับพระราชยานพุทธตานทอง
เสด็จพระราชดำเนินกลับเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
โดยริ้วขบวนราบที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สวยงามสมพระเกียรติ
ประกอบด้วยสามส่วนได้แก่ขบวนหน้าเป็นขบวนนำ
ขบวนพระบรมพระราชอิสริยยศหรือขบวนเสด็จเป็นขบวนกลาง
และขบวนหลังเป็นขบวนตาม ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระมหาวัชรราชธิดา
ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ในพระองค์
ทรงพระดำเนินเคียงคู่พระราชยานพุทธตานทอง
โดยมีประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยว
ที่ไปปักหลักรอชมความงดงามอันยิ่งใหญ่ของริ้วขบวนราบ
ซึ่งยาวกว่า สี่ร้อย เมตรค่ะ And, uh, I appreciate that, uh, everybody is paying respect to the monarchy and being happy to be there and to support, uh, uh, Thailand and monarchy. Yes. That it's a very special event, and we're gonna see the king and all the nice, all the nice.
Ships and boats. So really looking forward to it. ตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน
ตั้งแต่ท่าราชวรดิตไปตามถนนมหาราช
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหน้าพระราน
แล้วเลี้ยวขวาเข้าพระบรมหาราชวัง

จนถึงพระบรมหาราชวัง
รวมระยะทางแปดร้อยเมตร
ผนึกกำลังใส่เสื้อเหลืองทั้งแผ่นดิน
ไปเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จรัชกาลที่สิบ
ที่นับเป็นอีกวันที่ประวัติศาสตร์ชาติต้องจารึก
พลังแห่งความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย
อันหาที่สุดมิได้ไปทั้งแผ่นดิน